คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะคุณแม่คนบันเทิงเนี่ยโอ้โห
ท้องกันหลายคนเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่าการดูแลของตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะจ๊ะ
แล้วก็การ fit and firm คุณแม่สาย healthy เนี่ยแต่ตอนนี้เธอตั้งท้องอยู่ก็ไม่หยุด fit and firm นะ
เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนิดนึงละกันนะคะคุณแม่สาย healthy จ้า

ประกาศว่าได้ลูกชายไปเมื่อไม่นานมานี้นะ
ล่าสุดค่ะว่าที่คุณแม่เนี่ยโชว์ความฟิตค่ะ
ด้วยการยกลูกเหล็กไปเลยจ้ะ
เขียนแคปชั่นว่าเป้าหมายของฉันระหว่างตั้งคันคือการรักษาน้ำหนักไม่ให้เพิ่มขึ้นอย่างมาก
คุณผู้ชมค่ะดูสิคะลูกเหล็กค่ะที่แม่ยกเนี่ยหนักถึงสี่สิบกิโลกรัมเลยค่ะ

แต่สาวพิตต้าเนี่ยเธอยกได้แบบว่าชิลมากเลยนะคะเพราะว่าอะไร
ทำเอาเพื่อนเนี่ยนะพี่น้องในวงการเนี่ยรวมไปถึงเหล่าชาวเน็ต
เข้ามาคอมเมนต์นะคะชื่นชมในความฟิตแหละนะ
บางคนก็บอกว่าโหดมากแม่สุดยอดมากแม่
แต่บางคนบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าโอ๊ยแม่จ๋าใจเย็นนะ
ระวังอันตรายเป็นห่วงค่ะไม่ให้ห่วงได้ไง
ว่าตอนนี้เธอท้องห้าเดือนแล้วพี่แจ๊ค
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะหายห่วงนะ
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเราสอบถามจากสาวพิตต้ามาแล้วค่ะ
บอกว่าการออกกำลังกายของเธอค่ะปลอดภัยแน่นอน
เพราะว่าอยู่ในการดูแลของคุณหมอตลอดนั่นแหละ
คือเธออธิบายไว้นะคะว่าจริงแล้วก็คือว่า
คือก่อนหน้านี้เธอเคยออกกำลังกายแบบนี้แล้วคุณหมอบอกว่าได้
นะคะแต่ว่ามันได้แค่บางคนนะไม่ใช่ได้ทุกคนนะคะ
ไม่ใช่คุณแม่ทุกคนไปยกแบบนี้นะ เพราะว่าสรีระคุณริต้าเนี่ยเขาค่อนข้างแข็งแรง
ออกกำลังกายอยู่แล้ว ค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะเห็นแวบใช่ไหมคะ
คุณแม่น้ำชาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะคอมเมนต์ถึงพี่ต้านะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสาวน้ำชาเนี่ยเขาก็ไม่แพ้คนอื่นนะคะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะและแม้ว่ากำลังท้องค่ะ
โดยว่าที่คุณแม่น้ำชานะคะก็ได้เลือกการออกกำลังกาย
ถ้ากระโดดก็จะกระโดดลงเท้าแบบเบาค่ะ
จะยกดัมเบลสองข้างเท่ากันก็ข้างละไม่เกินสามกิโลกรัมเท่านั้นค่ะ
เห็นข้างบนไหมคะเนี่ยข้างบนที่เป็นช่องเนี่ยอันนั้นคือเป็นครูที่เขาสอนนะคะ
ก็คือหมายว่าสอนเฉพาะสำหรับคนท้องเลยนะคะ

จริงนะคะเรียกว่าการเป็นคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องตัวเผลนะคะแล้วลูกต้องแข็งแรงด้วยนะคะ
สุดยอดจริงค่ะเรียกว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ
ไปต่ออีกหนึ่งว่าที่คุณแม่ละกันค่ะขยันออกกำลังกายเหมือนกันนะคะสำหรับสาวแป้งออนจิรา
ซึ่งขณะนี้ค่ะตั้งท้องได้สามสัปดาห์แล้วนะคะแต่ก็ยังฟิตออกกำลังกายสม่ำเสมอเลยนะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยก็เลือกวิธีการออกกำลังกายที่แบบเบาไม่เป็นอันตรายต่อลูกแบบนี้นะคะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอแบบนี้นี่เองค่ะหลายคนถึงทักว่าเอ๊ะคุณแม่เนี่ยคุณท้องหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมถึงแบบยังดูไม่ค่อยแบบท้องป่องอย่างนี้เท่าไหร่เลยนะคะซึ่งบอกว่าสมัยนี้คนท้องก็สวยได้นั่นเองค่ะ
อันนี้ขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะคุณแป้งจิราท้องมาแปด สามเดือน สามเดือน
ช่วงนี้อย่างที่ทราบนะก็ใครหลายคนท้องเนาะก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วย เออนะ
ว่าเห็นที่เห็นออกกำลังกายหนักแบบนี้เขามีคุณหมอดูแลมีผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะ
คอมเมนต์อะไรก็แบบเบาๆกันนิดนึง เข้าใจชาวเน็ตอยู่นะ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะว่า